กับความเคลื่อนไหวของสกรูปต่างที่เรานำเสนอมา

วันนี้เป็นคิวของทีมมามืดประจำรายการ

ย้ำเลยนะครับจากที่เมื่อวานผิดพลาดเนี่ย
สุรพงษ์พรายอยู่วงหรือโค้ชถึกผู้ที่เรียกได้ว่าเป็นศูนย์รวมและอยู่เบื้องหลังความสำเร็จของทีมฟุตซอลสมุทรสาครมาโดยตลอด
ทำให้ปัจจุบันทีมปลาตีนเริงร่ายังคงโลดแล่นอยู่ในลีกสูงสุดของวงการฟุตซอลไทยอย่างต่อเนื่อง
ปลาตีนเรืองด้าคือฉายาของสโมสรสมุทรสาครฟุตซอลคลับ ก่อตั้งในปี สองพันเก้า
ถือเป็นทีมพลังหนุ่มที่สร้างผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในฤดูกาลก่อน
โดยเข้าป้ายในอันดับ สี่ ของตาราง ถือเป็นผลงานที่ดีที่สุดตั้งแต่เข้าร่วมแข่งขันฟุตซอลลีก
กลับมาครั้งนี้ในฤดูกาล สองพันสิบหก แน่นอนว่าพวกเขาจะยังเป็นทีมที่น่ากลัว
ด้วยพัฒนาการที่มีมากขึ้นของเหล่านักเตะพลังหนุ่ม
นำโดยเจ้าอั้นสิทธิชัยประสงค์สินที่จะมาสวมปอกแขนกัปตันทีม
แทนปัญญพลพุ่มวิเศษ นักเตะรุ่นพี่กองหลังดีกรีทีมชาติไทยที่ย้ายออกไป
ปีนี้อาจจะเลขตัวเดียวครับเพราะ
ตัวหลักอย่างพี่จูนก็หายไปก็ ก็ต้องซ้อมหนักยิ่งกว่าเก่าครับ
แล้วก็ฟิตเรื่องเรื่องความฟิตด้วยครับ
ส่วนขุมกำลังสำคัญของทีมคนอื่น

ไม่ว่าจะเป็นผู้รักษาประตูยอดเยี่ยมฤดูกาลก่อนอย่างสุรัตน์แซ่อุย
เอกสิทธิ์แก้วคงเมือง
อิทธิชัยชมบ้านแพ้วหรือจะเป็นกองหน้าจอมฟิต
อย่างกีรติจงสถิตเสถียร
ล้วนแล้วแต่เป็นนักเตะแกนหลักจากฤดูกาลก่อนแทบทั้งสิ้น

จุดเด่นนะคือเล่นเป็นทีมใช้ระบบการเล่นแบบเคลื่อนที่
ก็จะต้องมีความแข็งแรงแล้วก็
การเล่นนั้นมีการเคลื่อนตัวตลอดนะครับมีความสัมพันธ์กันทั้งหมด
ด้วยระบบการเล่นที่เป็นทีมเวิร์คและความฟิตที่เกินร้อย
ถูกนำมาเป็นจุดแข็งของสมุทรสาคร
ซึ่งถือเป็นสไตล์การทำทีมของโค้ชถึก
ที่ไม่เน้นซุปเปอร์สตาร์หรือนักเตะต่างชาติ

ขอพาทีมติดหนึ่งในห้าอันดับแรกให้ได้
ให้อยู่ใน top five ในในห้าอันดับแรก
ก็คืออย่างน้อยก็อยู่ในอันดับแรก
หรือว่าจะให้ดีกว่าปีที่แล้วก็เป็นไปได้
ขอแรงใจแรงเชียร์จากแฟนคลับฟุตซอลสมุทรสาคร
ทุกคนนะครับที่จะ แข่งขันในฤดูกาล สองพันสิบหก
และเราจะมีสนามเหย้าในปีนี้อีก

ของสโมสรสมุทรสาครบนฤดูการนี้

ของโรงเรียนสมุทรสาครวุฒิชัย
ที่ลงแข่งขันเมื่อใดมักมีแฟนบอลแห่แหนเข้ามาชมเกมเต็มความจุทุกนัด
แน่นอนว่าในฤดูการใหม่ที่กำลังจะมาถึง
แข้งปลาตีนเริงร่าชุดนี้จะเป็นอีกหนึ่งทีม
ที่จะมาสร้างเซอร์ไพรส์และสีสัน
ชูศักดิ์วงทองดี ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน